และนี่แหละค่ะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย
เป็นการก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่

ติดตามกันต่อเลยนะคะสำหรับการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน
เนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการพลิกฟื้นธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์
และเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยค่ะ
สังวานสนอสันเจ้าของบ่อกุ้ง
เฝ้าดูคนงานนำกุ้งขึ้นจากบ่อเพื่อนำไปขาย
อาชีพเลี้ยงกุ้งแม้จะมีรายได้สูงแต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นกัน
จนเจ้าของบ่อกุ้งหลายรายไม่กล้าเลี้ยง
ผมก็เอามาเลี้ยง ผสมผสานแบบ เก่าอะ
ผสมกันไปเรื่อยจนจนได้ประสบความสำเร็จผสม
แต่ผมเน้นจุลินทรีย์สมัยก่อนไม่มีจุลินทรีย์
ปมหนึ่งไม่มีเพิ่งมีมา ประมงเขาแนะนำ
ใช้ปมหนึ่งเนี่ยได้ดีมาก
บ่อเลี้ยงกุ้งของสังวานตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนา
อ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งช่วยพลิกฟื้นพื้นที่ป่าชายเลนเสื่อมโทรมจนกลับมาสมบูรณ์
พื้นที่ป่าชายเลนบางส่วนก็ถูกบุกรุกเพื่อไปทำอาชีพต่างๆนะฮะ
แล้วก็ทรัพยากรประมงที่ปกติชาวบ้านเนี่ยทำการประมงในอ่าวเนี่ยก็มีอุดมสมบูรณ์
แต่เมื่อมีการใช้มากขึ้นมากขึ้นทรัพยากรประมงก็ลดน้อยลงไป
เราก็มีการวางแผนจัดสรรพื้นที่พัฒนาในรูปแบบการอนุรักษ์

ฉะนั้นพื้นที่ป่าชายเลน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไร่เนี่ย มีพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่
เราก็พื้นที่เสื่อมโทรมเนี่ยที่ที่ไม่สามารถจะฟื้นฟูได้แล้วเนี่ย
มาพัฒนาเป็นบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำโดยแบ่งให้ ราษฎรเนี่ยครอบครัวละประมาณสิบไร่
เขาได้รับพื้นที่เพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วเนี่ย
เขาก็ต้องมีส่วนในการปลูกป่าด้วย คือเขาต้องปลูกป่าให้เราด้วย
ในช่วงจับกุ้งน้ำที่ใช้เลี้ยงกุ้งจากบ่อของสังวานจะถูกสูบทิ้ง
น้ำทิ้งนี้อุดมไปด้วยสารอาหาร หากปล่อยลงสู่ทะเลในปริมาณมาก
จะทำให้แพลงต้อนเจริญเติบโตได้ดีเกินไป
จนทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลงจนน้ำเสีย
แต่ป่าชายเลนหลังบ้านของสังวานจะช่วยบำบัดน้ำและกรองสารอาหารเหล่านี้ไว้
ที่แรกเลยมาป่าไม่ขนาดนี้มันเป็นป่าคล้ายป่าส่วนโทรม
แล้วมามาแล้วก็ช่วยกันปลูกป่าก็ขึ้นมาเรื่อย
ตอนนี้ก็เยอะแล้วมันเกี่ยวก็ไปกองเพราะว่าใช้ป่ากอง
กองน้ำรักษา นิเวศได้ดีมาก
ถ้าไม่มีป่าก็เลี้ยงยากกันนะกุ้ง
ของผมมีป่าอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยน้ำที่ดูดลงไป
เนี่ยมันต้องผ่าป่าของผมก่อนแล้วก็ ลงคลองมาบัด
แล้วก็ผ่าป่าไปอีกทีนึง แล้วค่อยผ่านไปทะเล เราผ่านลงทะเล
ป่าชายเลนที่ชาวบ้านช่วยกันปลูกไว้ยังเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ
เมื่อรวมกับการสร้างบ้านสัตว์น้ำทั้งการทำธนาคารปู
การสร้างบ้านปลาและบ้านหอยที่ส่งเสริมโดยศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน
เนื่องมาจากพระราชดำริ สัตว์น้ำในพื้นที่นี้จึงกลับมาสมบูรณ์

ความเป็นอยู่เราดีขึ้นมากเลยเนี่ยตั้งเรามาอยู่นี่เราตั้งเป้าหมายไว้คือ
เราต้องทำให้ได้เลี้ยงกุ้งเพื่อในหลวง
เลี้ยงมาเราคือเรามีเป้าหมายเราต้องทำให้ได้ตกลงมันก็ทำได้จริงๆ
บอกโครงการพระราชดำริเนี่ยมันมาจากในหลวงโดยตรง
เราก็ต้องใจเรามั่นมุ่งว่าเราต้องทำให้ได้

ความมุ่งมั่นของสังวานนำมาซึ่งความปราบปลื้มในภายหลัง
เมื่อครั้งหนึ่งภาพถ่ายของกุ้งที่เขาเลี้ยง
มหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทอดพระเนตร
เพื่อยืนยันความสำเร็จของโครงการ
รูปกลุ่มผมเข้าไป ให้ในหลวงเห็นดีใจมาก
ผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะมี มันจะมีโอกาสที่ว่าลูกกุ้งเราจะเข้าไป อยู่